ข่าวแรกที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับ
จะเป็นเรื่องกิจกรรมในการรับปีใหม่
นั่นก็คือกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

เพราะว่ากิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายคนทำต่อเนื่องทุกปี
ถือว่าเป็นการสร้างสิริมงคลเพื่อที่จะเข้าสู่ปีใหม่
ใช่นอกจากการเฉลิมฉลองกันแล้วก็มีกิจกรรมนี้แหละครับ
ซึ่งปัจจุบันวัยรุ่นก็หันมาสวดมนต์
แล้วก็เข้าวัดในช่วงปีใหม่กันเยอะนะฮะ
โดยรัฐบาลจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ถวายพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วประเทศ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ถึงเช้าวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
แล้วก็คาดว่าจะมีประชาชนเข้าร่วม ยี่สิบ ล้านคนครับ
เป็นการเปิดเผยจากพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งแถลงผลการประชุมหาบรือการบูรณาการ
ความร่วมมือการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
บอกว่าปีนี้ใช้ชื่อกิจกรรมว่าสวดมนต์ข้ามปี
ถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมในการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ย
ล้านคนทั่วทุกวัดของประเทศไทย
แล้วก็สถานที่ต่างที่มีการจัดขึ้นนะครับ
จากปีที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมประมาณ สิบเก้า ล้านคน
ปีนี้น่าจะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ ล้านคน
โดยจะจัดกิจกรรมในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
จริงก็ทั้งวันแหละครับตั้งแต่เช้าแล้วสามสิบเอ็ดธันวาคม
ตื่นเช้ามาก็ทำบุญตักบาทกันก่อน
หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมต่างเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
แล้วก็ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีนะครับในยามเที่ยงคืน

แล้วก็ยาวต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ก็จะมีการทำสมาธิสวดมนต์ตอนเย็น

รวมถึงกิจกรรมไหว้พระสิบวัด

ยังมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า วัด
ส่วนจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
ก็จะจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน

พร้อมทั้งจัดกิจกรรมในสถานปฏิบัติธรรม
วรรณอุทยานอุทยานแห่งชาติ
กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งทั่วประเทศ
รวมถึงจัดในทันทะสถาน
สถานพินิษฐ์และโรงพยาบาลด้วยนะครับ
เราบอกแล้วทุกแห่งนอกเหนือจากวัด
ใช่ค่ะขณะที่มหาเทรสมาคมเอง
ก็มีมติเห็นชอบให้ทุกวัดในประเทศไทย
จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ซึ่งจะแบ่งกิจกรรมเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ
ส่วนแรกก็คือของวัดนำร่อง
มี สิบเอ็ด วัดด้วยกัน และในส่วนกลางจะ
พิธีพุทธมนต์จะจัดที่พุทธมณฑลสายห้าโดยวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้จะมีพิธีเจริญจิตตภาวนาพิธีขอขมาลาโทษผู้ใหญ่พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีลั่นฆ้องชัย
โดยสมเด็จพระสังฆราชจะอวยพร

จากนั้นค่ะวันปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคม
จะมีพิธีตักบาทต้อนรับปีใหม่
ส่วนกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ของทางกอทมจะเปลี่ยนสถานที่
จากเดิมทุกปีจะจัดที่ท้องสนามหลวง
ปีนี้เปลี่ยนนะคะไปจัดที่บริเวณลานคนเมือง
เริ่มจัดงาน สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ด้วยการแห่พระพุทธนวราชบอพิษ
ไปตามพื้นที่ทั่วกรุงเทพ

และจะนำมาประดิษฐานที่ลานคนเมือง
และในวันปีใหม่ค่ะวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้า
จะมีพิธีตักบาทพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบหกรูป

จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

เพื่อที่จะพิจารณาต่อไปค่ะครับ